ผู้ชายคนหนึ่งค่ะน่าจะกลัดมันแหละไปเที่ยวโรงนวดแต่เข้าผิดโรง
แต่เขาเข้าผิดโรงไงเขาไปนวดสุขภาพ
เพราะว่าเขาไปสั่งให้หมอนวดสำเร็จความไคร้ให้เขา
มันไม่ได้นะคะหลังจากนั้นค่ะแถมข่มขู่ด้วย
พอเขาไม่สำเร็จความไคร้ให้ข่มขู่เขาบอกว่า
ผมมีพี่เป็นนายทหารยศใหญ่ยศโตเดี๋ยวมาสั่งปิดร้านเลย

เจ้าของร้านได้ยินแบบนั้นปะทะคารมกันเลยค่ะดูคลิป
ค่ะ คุณผู้ชมคะอาจจะฟังไม่ชัดอาจจะฟังไม่เคลียร์
แต่สองฝ่ายโต้คารมกันเสียงมันดังดังไปทั่วร้านแบบนี้
นี่เป็นร้านนวดนะคะชื่อว่าร้านเรยานวดแผนไทย
ตั้งอยู่ในตำบลเสม็ดอำเภอเมืองชนบุรีค่ะ
เหตุการณ์นี้ก็คือผู้ชายที่อยู่มุมขวาของจอ
เขาเข้ามาในร้านบอกผมจองเด็กนวดคนนึง

เขาให้หมอนวดสำเร็จความไคร้ให้เขา
หมอนวดก็เลยลงมาบอกเจ้าของร้านจนปะทะคารมกันแบบนี้เนี่ยนะคะ
ไปถามเจ้าของร้านเจ้าของร้านเขาเล่าค่ะ
เล่ารายละเอียดบอกว่าก่อนเกิดเหตุลูกค้าคนนี้ชื่อป๋อง
เข้ามาใช้บริการเรียกหมอนวดขึ้นไปบนห้อง
หลังจากนั้นยังไม่ทันได้นวดเลยค่ะ
หมอนวดวิ่งลงมาบอกเขาบอกว่าเนี่ยแขกคนเมื่อสักครู่
ให้หนูสำเร็จความไคร้ให้
แล้วหนูว่ายังไงหนูก็เลยปฏิเสธไป
และคำปฏิเสธนี่แหละทำให้ในป๋องไม่พอใจ
คมครูบอกว่าเดี๋ยวจะเอาตำรวจมาปิดร้าน
อกจากนี้อ้างว่ามีพี่เป็นทหารยศใหญ่ยศโต
ในพื้นที่ชนบุรีเท่านั้นไม่พอค่ะ
ชักปืนมาข่มขู่อีกด้วย
ไปถามหมอนวดเลยหมอนวดช่วง เหตุการณ์ นั้นมันเป็นยัง ไง เล่าเหตุการณ์ให้พี่ฟังหน่อยว่า
เขาบอกว่าในป๋องพยายามให้สำเร็จความไคร้ให้
แต่เธอบอกว่าเธอไม่ได้มีอาชีพแบบนั้นนะ
เธอเป็นหมอนวดจริงไม่ได้ขายบริการทางเพศฟังเสียงเธอค่ะ เขาขึ้นมาก่อน
ครับ คือว่าเขาจะให้เราทำทำอะไรฮะ
ก็คือบอกให้หนู
หนูบอกหนูไม่ทำหนูมานวดค่ะ

นะว่าร้านเขาเป็นร้านนวดนวดแผนโบราณเท่านั้น
ป้ายหน้าร้านก็มีติดชัดเจนห้ามค้าประเวณีไม่ค้าประเวณี
เพราะฉะนั้นลูกค้าโปรดทำความเข้าใจด้วยและคนที่นวดอยู่ในร้าน
ก็โปรดทำความเข้าใจด้วยว่าถ้าคุณเป็นหมอนวดในร้านห้ามค้าประเวณี